เราไปดูความคืบหน้าของเรื่องอนาคตฟุตบอลไทยนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหายังเคลียร์เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันที่ไม่ลงตัวกับเจ้าของลิขสิทธิ์อย่าง True Vision
ล่าสุดสมาคมมีการเรียกทั้งสามฝ่ายเข้ามาประชุมกันในสัปดาห์หน้าครับ
ทำให้สมาคมจำเป็นต้องหารือกับผู้สับสนุนรายนี้
ถึงจำนวนเงินค่าลิขสิทธิ์ที่อาจจะลดลง

เพื่อประโยชน์ที่ดีกับทุกฝ่ายครับ

เชิญตัวแทนทุกฝ่ายทั้งสโมสรไทยลีก
ร่วมในการประชุมหารือประเด็นการจัดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย

เพื่อร่วมกันพูดคุยแล้วก็หาทางออกถึงโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด
ฟุตบอลไทยลีกนั้นมีโปรแกรมจะกลับมาแข่งขันจริงแล้วที่ตกลงกันไว้คือ สิบสอง กันยายน
แต่ว่าณตอนนี้สถานการณ์โควิดในบ้านเราก็ดีขึ้นนะครับ
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหากว่าเป็นมติของสโมสรทั้งหมดในการประชุมหลังจากนี้ครับ
ส่วนสโมสรจามจุรียูไนเต็ดเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักครับ
แล้วก็จับมือกับสโมสรการท่าเรือลุยศึกไทยลีกสาม
ฤดูการนี้มาดามแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือก็เปิดเผยว่า
ในฐานะสิทธิ์เก่าจุฬาก็อยากเห็นจามจุรีนั้นก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำ
แล้วก็เป็นศูนย์รวมของบุคลากรทุกฝ่ายในการเข้ามาเชียร์ทีม
รวมถึงยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ให้พัฒนาตัวเอง
เพื่อก้าวสู่ทีมใหญ่ของไทยลีกและทีมชาติต่อไปในอนาคตครับ
นอกจากนี้ประธานทีมการท่าเรือก็ยังกล่าวด้วยว่า
ผู้เล่นที่มีศักยภาพก็สามารถมาร่วมทีมการท่าเรือได้เช่นเดียวกัน
ก็เป็นเกมที่ตอนนี้องค์กรตรวจสอบล้มบอลระหว่างประเทศนะครับพบเห็นความปกติขึ้น
ขณะที่สกอร์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก่อนจะตรวจพบว่าผู้เล่นเวียดนามที่ถูกแบน ห้า ปีเนี่ยวางเดิมพันสกอร์รวมนะครับในเกมต่ำกว่า สี่ ประตู แล้วก็ได้เงินไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านดองก็เป็นเงินไทยเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ